ท่านผู้ชมครับ ไปดูความเคลื่อนไหวที่สภ.เมืองนนทบุรีหน่อยนะครับ

วันนี้เห็นบอกจะมีความเคลื่อนไหวตลอดทั้งคืนอยู่เหมือนกัน
ติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา

ตอนนี้มีกระแสข่าวเข้ามาบอกว่าการสอบปากคำคุณจ๊อบหรือว่านายจ๊อบนิทัศน์นั้นน่าจะแล้วเสร็จแล้ว
แล้วก็กำลังจะลงมาจากการสอบปากคำของพนักงานสอบสวนนะคะมีรายงานด้วยค่ะว่าในการเข้าให้ปากคำในวันนี้
นายจ๊อปนั้นมีการพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยนะคะแต่ว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงขณะนี้ค่ะ
สื่อมวลชนเองนั้นยังไม่สามารถที่จะบันทึกภาพการเข้าให้ปากคำของนายจ๊อบได้
เพราะว่ามีการเบี่ยงเส้นทางกันอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุด
ที่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีนะคะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในขณะนี้ค่ะ
มีสื่อมวลชนทุกแขนงเนี่ยเข้ามารอทำข่าวนายจ๊อบหรือว่านายนิธิกีรติสุทธิสาธร
หนึ่งในผู้อยู่ในเหตุการณ์ที่คุณแตงโมนิดานะคะตกพลัดตกเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ท่ามกลางกระแสข่าวที่ระบุว่า จ๊อบเองนั้นน่าจะมีการสอบปากคำโดยพนักงานสอบสวน
ซึ่งก็เข้าไปสอบปากคำที่บริเวณชั้นสองของสภ.เมืองนนทบุรีตั้งแต่ช่วงบ่ายซึ่งการสอบปากคำแล้วเสร็จแล้ว
มีการสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งกับคุณจ๊อบและที่สำคัญนะคะ
วันนี้มีการพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยจากการสอบถามก็ทำให้ทราบว่า
การพิมพ์ลายนิ้วมือของนายจ๊อบนิทัศน์ในวันนี้นะคะก็เป็นการพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อนำลายพิมพ์นิ้วมือนั้น
ไปเทียบกับลายพิมพ์นิ้วมือในเรือสปีดโบ๊ทคันที่เกิดเหตุนั่นเองค่ะ ขณะเดียวกันเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งสื่อมวลชนเองก็พยายามที่จะสอบถามถึงคุณจ๊อปที่มาให้ปากคำตั้งแต่ช่วงบ่าย
ซึ่งทางด้านของแฟนสาวนั้นไม่ได้มีการตอบคำถามใดๆของสื่อมวลชน ซึ่งมาเพียงแค่ให้กำลังใจเท่านั้นนะคะ
อยู่จนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาก่อนที่จะเดินทางกลับไปค่ะ
การเดินทางมาที่สภเมืองนนทบุรีของนายจ๊อบนิทัศน์นั้นนะคะ
ไม่มีสื่อมวลชนแขนงใดสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
เพราะว่าในขณะที่เข้ามาที่สพเมืองนนทบุรี
แล้วสื่อมวลชนก็ติดตามแฟนสาวไปนะคะในจังหวะนั้นคุณจ๊อบก็เข้าไปภายในสภ.เมืองนนทบุรี
แล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นสองเพื่อที่จะเข้าพบกับพนักงานสอบสวนในทันทีค่ะ
ส่วนการทำแผนขออภัยค่ะส่วนการจำลองเหตุการณ์ในวันนี้นะคะ
ชัดเจนแล้วว่าก็เป็นคุณโรเบิร์ตนะคะที่มาจำลองเหตุการณ์
ส่วนคุณจ๊อบนิทัศน์นั้นก็ยังคงอยู่ที่สภ.เมืองนนทบุรีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ
ว่าที่สพเมืองนนทบุรียังไม่มีความเคลื่อนไหวใดขณะเดียวกัน
มีรายงานว่าการสอบปากคำคุณจ๊อปนิทัศน์เสร็จสิ้นแล้ว
แล้วก็กำลังจะมีการเดินทางกลับบ้านและทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็จะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ

ภูทรภาคหนึ่งพลตำรวจโทจิรพัฒน์
ภูมิจิต นี่ให้สัมภาษณ์
ใบพัดเรือที่ตกลงไปครับ ก็งมไหมครับท่าน อันนี้เป็นใบพัด

ขอโทษขอโทษครับผมว่า มันระยะห่าง
ครับ ครับได้ครับได้ครับ กลัวกลัวโควิดกลัวโควิดมาก ถอยถอยถอยถอยครับถอยนะครับ ท่านครับที่
ผมมีที่เดียวครับพี่ผมมีที่เดียวระวังข้างหลัง
ไปเลยไปเลย ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยบรรยากาศดูบรรยากาศบรรยากาศ โอเค ระวังเรือนะ
ทีเดียววันพรุ่งนี้นะครับ ท่านครับเมื่อเย็นนี้มีกระแสในโซเชียล ระวังหลังระวังหลัง

แต่คุณโรเบิร์ตนี่ให้ให้ความร่วมมือดี

ขอโทษครับ พรุ่งนี้สักกี่โมงครับ

โอเค ผมขอด้วยนะ

ช่วงบ่ายไหมครับท่าน

ช่วงบ่ายจะเป็นแถลงเลยใช่ไหมครับ เอ่อก็คงไม่ได้ถึงแถลงนะแต่ว่าเป็นการ
โอเคโอเคระวัง

ภูธรภาคหนึ่งบอกว่าจะเป็นการแถลงความ

นะครับ

สอดคล้องกับ คำให้การนะครับ
ให้การนะครับ ระวังรถนายครับ
ลองขอโทษครับ ไปไปไปนี่ อ๋อ ขอบคุณครับท่าน ขอบคุณครับท่านครับ
ขอบคุณพี่ๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับพี่

คดีของคุณตังโมเนี่ยพรุ่งนี้ ช่วงบ่าย

ก็ไม่เชิงแถลงท่านบอกไม่ถึงขั้นแถลง
เดี๋ยวจะพูดข้อมูลหรือว่ารายละเอียดอะไรให้ฟัง
เดี๋ยวต้องรอฟังว่าจะมีความคืบหน้ามากน้อย

ใช่ค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องฟังจากทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ในการสรุปสำนวนทุกอย่าง
หลังจากได้มีการจำลองเหตุการณ์
มีการรวบรวมพยานหลักฐานมีการพูดคุยกับพยาน

ดังนั้นพรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญสำหรับเรื่องนี้
ที่จะต้องติดตามนะคะช่วงบ่ายนะคะ

หรือว่าเป็นการพูดข้อมูลเรื่องคดีให้ฟังก็แล้วแต่

ใช่ค่ะทีนี้ค่ะอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
ท่านก็ออกมาวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมเหมือนกัน

ท่านก็ฝากตำรวจว่าให้ค้นหาความจริงมาให้ได้นะ
ส่วนตัวคาใจคนบนเรือ
ประเด็นแรกที่คาใจคือหลังเพื่อนตกน้ำ
ทำไมไม่ รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ ทันที ข้อเท็จ จริงหมด นะคุณไปตั้งหลัก คุณไปเตรียมกันหรือไง ไปเตรียมคำให้การกันหรือไงขับเรือถ้าเกิดมีคนตอืม
ก็ต้องพูดกันอย่างนี้เหรอครับไม่ครับพวกนั้นพอ
ฝากเอาข้อเท็จจริงออกมา ที่อยู่ที่ไปอยู่ในเรือ นะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานแนะนำว่าต้องไปเอาข้อมูล
จากกล้องวงจรปิดที่ร้านอาหารด้วยนะคะ ครับ
ว่าทุกคนเข้าไปถึงร้านอาหารกี่โมง กินอะไรกันบ้าง

กินกี่โมงถึงกี่โมงออกจากร้านอาหารกี่โมง
ทีนี้ค่ะธรรมชาติก่อนลงเรือ

ประเด็นตรงนี้มันผิดข้อเท็จจริงไปหน่อย
เรื่องที่คุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือนะคะ

ที่อยู่ดีคุณตังโมจะต้องแบบปัสสาวะ

อันแรกคือคุณต้องไปเอาข้อมูลก่อน
ที่ร้านได้แต่แนะนำนะ
คุณมาท่วมหมดที่ร้านบ้านตานิด

ที่ร้านบ้านตานิดผมเชื่อว่าก็มีวงจรปิด

รู้เมนูเมนูที่ร้านอาหารเนี่ย
มันจะมีอะไรบ้างที่คุณสั่งทาน
มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไหมเปิดทางกันยังไง

แม้แต่เช็คบินค่าอาหารเท่าไหร่
ถูกไหมฮะแล้วออกจากนั้นมากี่โมง
ที่ออกมาคนเห็นเด็กเห็น
แล้วถ้าเกิดว่าวิ่งด้วยความเร็วขนาดนั้นเนี่ย
วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่นะ
แต่เท่าที่เห็นเรือลำนี้

จากจากบ้านตานิดเนี่ยไปถึงสะพานจุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ

ผมเชื่อว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกนะ

ในฐานะที่คนที่จะลงเรือเนี่ย

มีห้องน้ำในตัวเสร็จเนี่ย นะ

นะครับเพราะฉะนั้นที่นั่นเนี่ย
แต่ดูตามข่าวนะผมไม่ได้ไปอะไร

ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะ

มัน ฟังไม่ได้

ชุดบริสูจน์นะคะ หลังจากพบ อืม
บริสูจน์อยู่ในสภาพไหน
ชุดว่ายน้ำวันพีชอะนะแต่มันแนบแนบตัวนะครับถ้าเขาปวดปัสสาวะจริงเนี่ยเขาต้องมีการปลดกระดุมเฉพาะตรงที่จะฉี่ถูกไหมปลดกระดุมหรือมีตะขอเกี่ยว
รู้แล้วแต่อันนี้คือผมเข้าใจของผม นะฮะแต่สภาพอะสภาพบอดี้สูทมันอยู่ในสภาพยังไง ผมไม่รู้แต่มันอาจจะเวลาพอเขาเสียชีวิตได้สองวันเนี่ยศพอาจจะขึ้นอืดขึ้นมา
อาจจะทำให้สายอะไรมันมันขาดหรือเปล่า

ตรวจพิสูจน์เนี่ยขอให้ตรวจตรงไปตรงมา

ที่มีบาดแผลลึกที่ต้นขา

ส่วนประเด็นที่ในปอดมีทรายมีดิน
จุดที่ตกเรือน้ำลึกเท่าไหร่
ก็ต้องไปดูจมถึงพื้นทันที

ทุกอย่างจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ

มันโดนเครื่องจักรใบจากหมุนเนี่ย

บาดแผลมันจะเรียบไปทางยาวนี้ไม่ได้

ถ้าเขาไปชี้จุดเนี่ยนะครับ
ผมดูในในข่าวว่า
จากการชนสูตรพลิกศพอย่างเงี้ย

ในปอดในปอดเขามีทรายกับมีดินเนี่ย

เพราะว่าคนเราเนี่ยเราจะดำน้ำเนี่ย

แล้วก็ดำลงไป

กั้นให้นานที่สุดแล้วค่อยขึ้นมา

เขาคงไม่ได้มีโอกาสกั้นหายใจก่อน

ก็ต้องหายใจเฮือกก็สูดเข้าไป
พอสูดเข้าไปเจอทรายเจอดิน

พอทรายดินเข้าไปในปอดเนี่ยมันต้องสูดอย่างแรง
ดิ้นลนถึงได้เข้าไปถึงปอดได้
ทรายถึงเข้าไปถึงปอด เพราะนั้นน้ำไม่ลึกหรอกครับ พลตำรวจโทคำนวณวิทย์ก็เลยบอกว่าในฐานะที่ตัวเองก็
เล่นเรือมานานนะคะเรือก็เหมือนรถยนต์ต้องขึ้นทะเบียนที่กรมเจ้าท่าการขับต้องรู้พื้นที่รู้ร่องน้ำและรู้ว่าไม่ควรขับในเวลากลางคืน ไม่ใช่ใครก็อยู่ดีมาขับเรือกันได้คดีนี้ไม่น่าจะยากฝากตำรวจรุ่นน้องตามความจริงให้ปรากฏเอาคนครับ นะ
ผิดมาลงโทษให้ได้ค่ะ อ่าเรือเมื่อสักครู่นี้ไม่เกี่ยวนะฮะ เป็นเรือลำอื่นๆนะฮะ ค่ะ